บอกเลยว่าจี๊จาดมากเลยนะคะสำหรับคุณเอสุภาชัยคุณผู้ชมค่ะ
พี่เอของเรา เยอะเลยอะ
รับบทโดยพี่เอสุภาชัยคนดีคนเดิม น่ารัก
เติมค่ะเตรียมจะออกไปพดุงความยุติธรรม
และที่พี่เอเนี่ยเขาไปนั่นก็คือไปเฝ้าพี่อ้ำทำงานคุณผู้ชม
เพราะว่าพี่เอเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการมือทองยังไงล่ะคะ
ซึ่งตามธรรมเนียมเลยก็คือเมื่อเวลาที่พี่อ้ำเขาเจอหน้าพี่เอครั้งใด

พี่เอขอดูกระเป๋าสตางค์หน่อยสิ
มีเท่าไหร่ไหนที่ขอดูหน่อย
แต่งานนี้ค่ะไม่รู้ว่าเซลมูลคนสวยอย่างพี่เอเนี่ยจะหมดไปเท่าไหร่นะคะ

ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเธอถือของฉันค่ะ เอาให้ปล่อยปล่อยมือ โอเค อีกแสนหนึ่ง ทุกคนเป็น จะดีอะไรน้องอ้ำขา
พยานแล้วนะแสนของเก่ายังไม่ได้ให้น้อยไปบางไปเร็ว ไม่ถึงไม่ถึงฉันนับได้หมื่นแปดไม่ถึงหมื่นหมื่น นี่ก็หลายหมื่นอยู่นะคะ

แต่ดูจากแบงค์ที่เหลืออยู่ในกระเป๋าแล้วโอ้โห
มันมีแต่แบงค์ยี่สิบอะพี่เอเมื่อกี้หนูเห็นอยู่

พี่เอยิ้มแห้งนะคะเมื่อกี้แห้งเลยค่ะพี่เอค่ะ
เออแต่ไม่เป็นไรแต่ว่าคู่นี้เขาหยอกกันเล่นคุณผู้ชมค่ะ

หมุนเข้าสองคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมไม่ได้ไปไหน
เอาจริงเนี่ยป้นอะไรก็ป้นไปแต่มันยังมาจกแบบนี้ไม่ได้

แล้วพี่อ้ำเป็นอะไรฝากถามหน่อยนะ
ทำไมชอบแบบแกล้งพี่เอชอบแบบจกพี่เออย่างนี้
แล้วจกแบบจกแบบมันก็เป็นคนเดียวไง
ใกล้ไม้ใกล้มือแต่เป็นว่าเซลมูลชุดพี่เอก็น่ารักดีนะ
เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเห็นพี่อ้ำใส่ชุดเซลมูลก็ได้

เออแต่พี่เอจะมาจกพี่อ้ำไม่ได้นะคะ